คือว่าคนจะเชื่อถือเอมมี่ไหมคะถ้าข่าวเยอะ อุ้ยถ้าเขาทักมาขนาดนี้แล้วเขาน่าจะเชื่อถือแล้วนะอะไรเงี้ย อืมค่ะ
ก็คือเห็นบอกว่าดูดวงหมดเลย แต่ก็เลือกคนดูอยู่
เลือกคนดูมากค่ะคือน้อย มากที่จะที่จะดูดวงให้ อืม
เพราะว่าบางคือบางทีเวลาเอมมี่ดูให้ใครอะคือจะเป็นคนพูดตรง
แล้วเอมมี่จะดูแล้วว่าอ๋อคนนี้เขาจะรับคำพูดเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าดูแล้วไม่น่าจะรับคำพูดเราได้เราก็จะไม่ดู

อ๋อเหรอก็ไม่ แพงนะ ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า

ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วถ้าน้องแบบเออมีนอกรอบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่น้องจะให้

เราปรึกษาให้คำปรึกษาไงบ้างคะ ก็
จริงๆเราให้เขาเมื่อก่อนนี้จะใช้ร่างตัวเองใน การผ่านร่างอืม
ว่าให้พูดยังไงกับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็ส่วนมากแล้ว ก่อนทุกคนอะลูกศิษย์ที่ที่มาดูดวงกับเอมี่
เอมี่จะบอกว่าอะใครที่คดีเรื่องอ่าเรื่อง ทำแท้ง ช่วงนี้ติดคดีมากเกินไป เออ เออ อื
ใครที่เป็นเรื่องทำแท้งใช่ไหมคะให้แยกมาคนละฝั่ง
ก็จะบอกเขาว่าโอเคถ้าทำแท้งเนี่ยเดี๋ยวอ่าจะมีน้องหรือลูกของคุณนะคะ
ที่ที่ทำแท้งมาผ่านร่างเอมมี่เนาะ
ถ้าเกิดว่าใครลูกมาเอมมี่ก็จะชี้ว่าคนไหนเป็นแม่เขา
เขาก็จะบอกลักษณะว่าอะไรที่แม่เขาชอบกินเขาจะกินเหมือนแม่เขา ค่ะ

แค่แค่ให้ผ่านร่างเฉย
เหมือนสมมติว่าอะคุณทำแท้งมาคุณชอบกินอ่าเฉาก๊วยใช่ไหม แตงไทยใช่ไหม อืม
อะไรอย่างเงี้ยลูกจะบอกแล้วมันมันก็ตรงหมด

มันไม่ใช่เป็นเสียงกระซิบมันจะเป็นเหมือนความรู้สึกที่เด็กกำลังสื่อกับเรา
แล้วเอมมี่ก็บอกว่าถ้าแล้วจุดจบเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อืม

และใครที่ได้กอดกับลูกไม่ว่างานอะไรกับคุณก็แล้วแต่
งานนั้นจะตอบรับคุณแล้วก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอธิษฐาน

ทำแท็งก์มากสุดคือ๑๑
แล้วเขาก็ก็มีอีกเคสหนึ่งด้วยทำแท้งกี่ครั้งจำไม่ได้

เอมมี่บอกว่าลูกอยากได้ลูกอยาก กินอะ เออ เออ
มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ค่ะ

ตอบรับงานเขาเลย เอออันนี้เป็นความเชื่อ

ก็อย่าเพิ่งด่านะคะใจเย็นๆ

ใช่ค่ะ บ่บ่เป็นคนมักตั๋ว บ่ตั๋วบ่จกตาไผ

ไม่ได้เล่นของนะคือจริงๆแล้ว
เอมมี่เอมมี่อาจจะโชคดีตรงที่

เขาส่งให้เอมี่ไปเรียนดูดวงด้วย

ซึ่งมันจะเลขเจ็ดหลักกับมัน

ว่ามัน ตกนี่ตกนี่เอมี่ก็จะดูย้อนไปให้สองปีที่แล้ว อืม อืม

คือตัวเลขมันจะบอกเอมมี่เองว่า
เขาตกแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ เลขเจ็ดหลักเนี่ย

คุณน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อค่ะ

หรือหรือแบบใช้บารมีปู่มา
มากๆเนี่ย บางทีคนก็จะคิดว่าเราแบบ อืม

อาจารย์บอยท่านก็เลยส่งให้เอมี่เรียนเลขเจ็ดหลัก
มันก็ชี้ให้กันเห็นเห็นต่อหน้าเลย

ก็ปรึกษาได้คุยคุยได้ค่ะ

เป็นคนกลัวผีนะแต่ยังไม่เคยเจอผี โอ้

อืมคืออาจารย์บอยเขาชอบให้

ก็คือสวดธรรมเพราะว่าเรารับขันธรรมมาใช่ไหมคะ

แต่มันขัดกับภาพลักษณ์เซ็กซี่เลยเนาะ

ส่วนมากทุกคนจะมาไปทางปฏิบัติหมด
เข้าวัดฟังธรรมนั่งสมาธิปฏิบัติ ธรรมอืม

หนูนี่มีหลักฐานพร้อมครบทุกสิ่งอย่าง

คุณใช้คำพูดผิดเอมมี่บอกเลย อืม

คือก่อนหน้านี้เขาก็มีการเล่าถึงฝรั่งให้เราฟังบ่อย
แต่เราก็มารู้ความจริงเอ๊ะทะเลาะกับฝรั่งเรื่องอะไร

นั่งกับลูกค้าแล้วก็ไปทุบโต๊ะลูกค้าประมาณประมาณเนี้ย
ค่ะ อือหือ มีหลัก ฐานค่ะ ค่ะก็คือสรุปก็แล้วเรามีหลักฐานไหมคะว่า เขา
มันมีหลักฐานวันที่เราคุยกันอยู่เลยค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าไปเจอถุงยางอนามัยบนรถด้วย

จริงๆไม่ให้สัมภาษณ์มีแต่บังเอิญเป็นแจ็คกะลินแล้วก็เป็นไทยรัฐ

เหลือสีหูเพราะว่ามันมันงงไงว่าตกลงมันยังค่ะ

เขาฮาวเวิร์ดเขาไม่ได้มีรถใช้ใช่ไหม

ผู้หญิงอะเวลามีแฟน เราอยากให้แฟนเราสบาย
เราอยากให้ image หรืออะไรทุกอย่างของแฟนเราอะมันดูดีเพราะเขาเป็นคนที่หน้าตาดี

อะไรก็แล้วแต่ที่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งทำได้เราก็อยากจะทำให้เขา

อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลับมานั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างซึ่ง
เป็นคนที่ไม่นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่นั่งแท็กซี่

เป็นคือเป็นโลกส่วนตัวเยอะมากอ่าฮะ

เขาก็ไปทักไปเคาะแต่ว่า

แต่ผู้หญิงทำงานในเล้าอะค่ะ อือฮึก็โอเคเราอ๋อ

ก็หน้าพังมาเลยแล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็ช่วยกันซ่อมนะอะไร เงี้ย เสร็จปุ๊บ อืม
รถหนูอะ หนังคนละ ม้วนเลย นะคะก็โอเคไม่เป็นไรอืมสิบล้อเอออืม
ผู้ชายก็ต้องมีแบบนี้บ้างนะ คะ อืมจนวันหนึ่ง ก็ นัดกัน ค่ะ อืม
แล้วก็ดีใจแฟนอยู่บ้านอือฮึก็รถจอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็เลยอยากอ่าบังเอิญด้วยความ บังเอิญ อืมค่ะ
ลืมของแล้วก็อยากได้ ของเราในรถพวกเอกสารอะไรเงี้ย อืม
เปิดประตูไป โอ้ my god อือฮึก็ เจอก็ อืมไม่เป็นไรหรอก อืม

แต่ใช้แล้วคือควรโยนทิ้งไปข้างนอกหรือที่ไหนก็ได้
จะปาไปโดนใครก็ก็ได้ แต่ไม่ควรอยู่ในรถเอมมี่ อืม
แต่เราก็คิดในแง่ดีไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็ยังป้องกันตัวเองนะ

มันแค่รู้สึกเจ็บนิด

แล้วก็มันมีแบบวันหนึ่งที่เขานัดเอมมี่อะค่ะ

Baby เจอกันนะหกโมงเย็นพรุ่งนี้
โอ้โหเราก็เตรียมตัวตื่นเต้นมากเลยเพราะเราจะได้เจอแฟน

เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้อยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ

แล้วก็คุยกับเขาในระหว่างทำงานด้วยอะไร

เขาทำให้เรายิ้มหัวเราะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเลิกกันแล้ว
แล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปออสแล้ว อืม

แล้วก็บินกลับมาหาเขาเหมือนเดิม

ก็คงจะใช่แหละเพราะมันก็หมดเวรหมดกรรมไปแล้วอะ

แต่ตอนนี้เอมี่โสดโสดเนาะ ก็

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณทีล่าสุดเป็นไงบ้างคะ

มีอยู่ค่ะเขากลับมาเล่นหนังแล้วนะคะ

ไม่ไหวบอกนะเดี๋ยวจะได้เอาซื้อของไปให้กินที่กอง
ถาม จริงๆ โอ้ ค่ะก็ร่วมงานกันได้เอา งี้ร่วมงานกันได้ถ้าเป็นความต้องการของผู้ใหญ่
เพราะ งานต้องแยก กับเรื่องส่วนตัวและงาน คือเงิน อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วร่วมงานกันได้
แต่อยู่ที่ว่าพี่ทีอะกล้าที่จะร่วมงานกับเอมมี่หรือเปล่า
กล้าเจอหน้าเอมมี่หรือเปล่าแค่นั้นเอง

ไม่เคยเลยค่ะ ไม่มีเลยนะเออเขาก็ไม่กล้าทักมาหรอกอ๋อเหรอ

แต่ตอนนี้เขาก็มีตังค์แล้วนะเอมมี่

เอมมี่อีกนะคะตอนนี้ ก็แป

ก็ยินดีกับพี่เขาก็บอกแล้วไงว่าขอให้พี่ใช้เงินแบบมีความสุข อืมค่ะ

แต่เอมมี่ไม่มีอะไรให้แกล้งไม่เหลืออะไรให้แกล้งแล้วอะตอนเนี้ย
คือมันคงไม่มีอะไรพังไปมากกว่านี้แล้วชีวิต

ก็เอาง่ายๆว่าถ้าวันเนี้ยสิ่งที่เอมมี่ทำทุกอย่างที่ผ่านมา
ไม่ว่าจะเป็น Harvard พี่ที
สิ่งที่เอมมี่เคยทำให้พวกเขาเขามีความสุข
เอมมี่ก็ขออนุโมทนาบุญในสิ่งที่เอมมี่ทำ
ค่ะ อันนี้ จากใจ เลย อือฮึ กับพิธี
กับพี่ทีก็เอมี่ก็ขอให้พี่มีความสุข
กับสิ่งที่ที่เอมมี่และประชาชนทั้งหมด

และใช้เงินแบบมีความสุขแค่นั้นเอง ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คดีเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้?
ดีต้องกราบขอบพระคุณศาลนนท์มากๆที่เมตตานะคะ
ให้อนุญาตให้เจ็ดคดีมา

ก็ต้องกราบขอบพระคุณศาลนนท์มากๆค่ะ

ค่ะเราจะขึ้นศาลครั้ง เดือนมิถุ

ไม่รู้ว่าสารจะตัดสินยังไงแต่ตัวหนูเอง

หนูมั่นใจถ้าหนูโกงป่านนี้หนูไปนาน
คนแบบนี้ ไม่ต้องมานั่งให้คนต้องสงสารเราขนาดนี้นะคะ ก็ อ๋อ อืม

ไม่แน่ใจว่าเขาอยากให้เอมมี่ไปเป็นจิตอาสาในเรือนจำของจังหวัดโน้น

แต่ว่าเหมือนตอนนี้ทั้งสามฝ่ายกำลังทำเรื่องเอกสารอยู่
ก็เอมมี่คิดว่าทางศาลน่าจะเมตตาเพราะว่าเอมมี่ทำเป็นจิตอาสา
แล้วก็ทุกวันนี้เรียกได้ว่าทำเป็นอาชีพเลย
แต่บอกนะ คะว่าการทำจิตอาสาของเอมี่ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว นะคะ อืม อืม
และเอมมี่เต็มที่กับงานจิตอาสามากเพราะจิตวิญญาณของเอมมี่มันคือจิตอาสา

คือ คนข้างใน ค่ะเขา คือคำว่าตายทั้งเป็นอะเอมมี่เจอมาแล้วไง นี้ไหมคะอืม อืม
มันเลยทำให้เอมมี่คิดว่าแล้วที่ไหนล่ะมันคือตายทั้งเป็นมันก็คือข้างใน
เพราะบางคนไม่ผิดยังติดคุก เพราะบางคนไม่ผิดยังต้องมานั่งรับกรรมทุกอย่าง
เหมือนที่เอมมี่เป็นเอมมี่เลยมีความรู้สึกว่าเอมมี่น่าจะเป็นเพื่อนและสามารถเข้าถึงพวก เขาได้มากจริงๆอื ม

เขาร้องไห้กับหนูค่ะ สงสาร ก็ก็ต่างคนก็ต่างร้องไห้ โอ้
เวลาเอมี่พูดอะเขาว่าเขามันรู้สึกได้ว่าเออมึงนี่แม่งโคตรโคตรบ้าคือมึง คือเอ มี่คือคือบ้าจริงๆคือใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็สิ่งที่เอมี่ทำมันมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เอมี่บ้ามันคือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความ สุข โอ้ โอ้ อืมอืม อืม ค่ะรุ่งเลยผ่านมาแล้วจนปีนี้นะคะปีนี้เขาบอกว่าดวงแรง ดวงปีนี้เขาบอกว่าจะได้
นี่นั่นบลาบลาบลาแล้วมันได้จากตรงนู้นมาตรงนี้มา แล้วสามารถทำงานอ่าบางอย่างได้วันละล้าน

ก็มีมันก็มีแบบบางอย่างที่เอมี่พูดไม่ได้อะ มันเป็นความลับอะ อ๋อ
อ้าวเจ้าอย่าไปเล่นหุ้นอีกเด้อเดี๋ยว

เออนั่นแหละแต่ถูกกฎหมายเนาะ มัน

ไม่แต่แต่ว่าไอ้เงินตรงนั้นนะคะแล้วก็อ่าคืนคืนคนที่เขาเอาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเขาเขาอาจจะขอเราแต่งงานมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เราอาจจะได้มากกว่านั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า
ไอ้ล้านล้านที่เขาให้มามันมันไม่ได้มากมากมากมาย
แต่ก็เรื่องการใช้หนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ
ถ้าหนูมีเงินล้านเอาเรียกมาหารทุกคนแน่นอนค่ะ
แต่บังเอิญมันคืนเขาไปก่อนแล้วก็
ก็ไม่แน่นะเขาบอกว่าดวงเอมี่จะเป็นเศรษฐี
เผื่อเดินสะพัดสะผูอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เพราะซื้อไว้แล้ว
ก็ไม่แน่ค่ะ คือเอมมี่เชื่อเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์
เอมมี่เชื่อในเรื่องความดี อืม
เพราะก่อนหน้านี้ที่เอมมี่โดนเอมมี่เอมมี่เคยบอกกับตัวเองว่า
จากนี้ต่อไปใครเลวมากูเลวกลับ อืม
ฉันไม่เชื่ออีกแล้วว่าทำดีได้ดี อืม
จนมีวันที่เอมมี่เห็นเงินล้านห้านั่นแหละ
แล้วก็มีคนโอนเงินเข้ามาช่วยเหลือเอมมี่เรื่อยๆเรื่องการประกันตัว
มันเลยทำให้เอมี่เชื่อเรื่องวิบากกรรม
และทำให้เอมี่เชื่อว่าจงเชื่อในความดีที่ตัวเองทำ
ตอนนี้เอมี่เชื่อว่าความดีที่เอมี่ทำมันกำลังส่งผล
ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอมมี่ดีกว่า อื
เมื่อเอมมี่รวย พวกคุณก็รวยเหมือนกัน

ก็ที่ผ่านมารวยทุกคนก็รวยเหมือนกัน
มี่คิดแค่นี้เพราะไม่เคยที่คิดจะเก็บไว้เป็นของตัวเองอยู่แล้ว
ก็ให้กำลังใจเอมมี่ดีกว่า
เมื่อคุณให้กำลังใจเอมมี่มีกำลังใจที่ดี
มันก็จะทำให้เอมมี่ทำสิ่งดีๆไปเรื่อยๆแล้วก็
เมื่อเอมมี่รวยเอมมี่ปลดหนี้พวกคุณก็ได้เงิน

เพราะตอนนี้ประเทศไทยใกล้จะตายกันหมดแล้ว ค่ะ

มันมีแต่ อะไร ที่เกิดขึ้นที่มันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอืม อืม

หรือคนดีอาจจะตายก่อนก็ได้เพราะว่าหมดกรรมหมดเวรนะคะ

ก็ขอให้ทุกคน เสียงปรบมือให้

ปรับผ้านุ่มเลย โว้ย ค่ะอือฮึก็

ผสมทำเป็นโรงงานอะไรทุกอย่างเรา เองทุกอย่าง อ่า
มี เอกสารครบ
ไม่มีผิด กฎหมายค่ะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยอุดหนุนของไทยนะคะ ก็ อืมอืม
บริษัทละมุนยินดีรับใช้ทุกคนค่ะ
ค่ะปิดท้ายสักหน่อยรองเท้าหายเหรอคะ?
กระเป๋าแบรนด์เนมก็เหลือคุชชี่ใบเดียวแล้วก็
ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ขายหมดไง ขายหมดอะไรทุกอย่างที่มีที่เป็นแบรนด์เนมก็ขายหมด อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่สามารถใส่กับชุดอะไรก็ได้เวลาที่เราไปอีเวนต์
ใช่ไหมคะมันหายไปค่ะเดี๋ยวหนูโพสต์รูปแล้วก็ช่วยตามหา
ถ้ามีใครคนนั้นเอารองเท้าเอมมี่ไปขายให้คุณ นะคะ ค่ะ
เอามาคืนเอมมี่ด้วยและเอมมี่มีรางวัลให้เขา

บอกผ่านกันได้นะคะเผื่อเขาได้
ก็เอามาคืนเอมมี่หน่อยเพราะว่ามันแพงแล้วก็มันมัน มันเป็นสิ่ง เดียว ที่เหลือ ในใน ชีวิตเอมมี่แล้วอืม มัน รักเหลือ เหนียวอืม

คือถ้าจะไปให้ซื้อแบรนด์เนมตอนนี้คือเดี๋ยวเอมมี่ก็เจอดราม่าอีก
แต่ถ้าเมื่อไหร่เห็นเอมี่ใช้แบรนด์เนมนั่นหมายความว่ามีผู้ชายซื้อให้นะคะ

ก็มีคนเขาสงสารเขาซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ก็มีน้องๆผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขา รักเราจริงๆ อืม
เขามีให้เอมี่มาใช้ไป ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ค่ะ
ก็อยากบอกกันว่าไม่ใช่มี ตังค์แล้วไม่ใช้หนี้นะคือ อืม

แต่ก็ยังไงก็เสียดายรองเท้าคู่นั้นมากนะคะ

เพราะหนูไม่มีรองเท้าดีๆจะใส่ไป
แล้วยืนยันว่าไม่ไม่ใส่ของปลอมเนาะเอมมี่น่ะ

เก่ากระทืบหน้า เดียวว่า แล้วนาง

ยาถุงยาไม่เจอรอบเดียวนะคะ นี่นะ

สองค่ะ ลูกสอง